ทีนี้อีกคนนึงที่เชื่อว่าวันจันทร์วันนี้นี่แหละฮะ
คนน่าจะจับตาดูว่าเขาจะเปิดเผยข้อมูลอะไร
ก็คือทนายตั้มหรือว่าคุณสิทธาเบี้ยบังเกิดครับ
ทนายตั้มเนี่ยบอกว่านี่เขาได้แชทอันนี้มา

เป็นแชทปริศนากับบุคคลคนหนึ่งซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซ
ทนายตั้มบอกว่าคนนี้เนี่ยทักแชทเฟซบุ๊กมาให้ข้อมูล
แล้วก็มีข้อความระบุว่าผมได้ข้อมูลจากบุคคลที่น่าเชื่อถือคน
หนึ่งซึ่งอยู่ในแวดวงไฮโซแจ้งมาว่า บนเรือเนี่ย
ในห้าคนไม่นับคุณแตงโมนะครับบนเรือเนี่ยมีคน
คนหนึ่งไปเที่ยวทีไรมีพฤติกรรมหยอดยาให้ผู้หญิง
หมดสติครับ พอหมดสติ พาไปทำอะไรต่ออันนี้ไม่มีใครทราบได้ อ๋ อ
อันนี้ทนายตั้มบอกนะครับในแชทนี้บุคคลปริศนาคนหนึ่งที่อ้างว่า
มีข้อมูลจากวงในไฮโซก็บอกว่า มีบุคคลหนึ่งเป็นคนที่ไปเที่ยวแล้วชอบหยอดยา
แต่พอถามว่าแล้วมีหลักฐานหรือเปล่าเนี่ย
บุคคลปริศนาบอกว่าไม่มี ไม่มีนะครับแต่ว่ามันเป็นนิสัย อืม
ซึ่งเขารู้อยู่ แล้วก็ยังระบุอีกว่าเพื่อนเนี่ยไม่กล้าออกมาแฉ
งานนี้ชาวเน็ตโยงเลยครับโยงไปที่คดีของคุณตังโม
ขณะที่ทนายตั้มก็โพสต์ต่อว่าข้อมูลนี้ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะครับ
อ่านี่ก็ ลองนึกดูนะครับว่าตอนที่มีข่าวนี้ออกมาเนี่ย
บนเรือห้าคนใครได้รับฉายาว่าไฮโซ

มีสองคนค่ะเท่าที่ดิฉันไปดูข้อมูลมาก็คือไฮโซปอกับไฮโซโรเบิร์ต
แต่เราไม่ได้บอกว่ามันถูกต้องหรือเปล่า

แต่นี่เป็นข้อมูลที่ทนายตั้มบอกว่าได้รับมาอีกทีนึง
แล้วก็ไปงานกับผู้ชายที่อยู่บนเรือกับคุณแตงโมด้วย
แล้วบทสนทนาในชั้นนี้บอกว่าเธอเนี่ยเคยถูกลวนลาม
ถามว่าโดนอะไรบ้างโดนจับหน้าอก
พอเธอขัดขืนก็ถูกอีกฝ่ายเนี่ยถึงขั้นบีบคอเลยครับ

เออเคราะห์ดีจริงที่มีคนมาช่วยฮะ
คุณผู้ชมลองอ่านดูนะว่าเนื้อหาที่ผู้หญิงคนนี้เขาพิมพ์เนี่ย

ที่มาของชั้นนี้ว่าจริงแล้ว อีซ้อเนี่ยได้มาตั้งแต่แรกแล้ว
แต่สาเหตุที่ไม่นำมาโพสต์เพราะว่า
ข้อมูลมันยังคลุมเคลืออยู่ฮะยังไม่ค่อยชัดเจน
จนกระทั่งทนายตั้มออกมาโพสต์ว่า
เป็นไปได้ที่มีคนบนเรือหยอดยา
ทีนี้อีซ้อเห็นว่าเฮ้ยพฤติกรรมมันน่าจะ

เขาก็ได้รับมาจากสาวรับงานเอ็นคนนี้แหละ
หลังจากเธออ้างว่าเคยไปงานกับผู้ชายหนึ่งในสาม
ที่อยู่บนเรือกับคุณแตงโมครับ
โอ้โหนี่แหละ ข้อมูลจากทนายตั้ม ค่ะ
และเพจอีซ้อขยี้ข่าวสอดคล้องกันเลย
วันนี้เก้าโมงใช่ไหมคะที่ทนายตั้มบอกว่า
จะมาพูดทั้งหมดเลยแล้วก็ตัวละครนี้

ที่ก่อนหน้านี้เราอาจจะหมดหวังไปแล้ว
ทนายตั้มบอกว่าถ้าเกิดว่าเปิดตัวนี้นะ
ทุกคนจะมีความหวังขึ้นเลยนะคะ